ส่วนใครบอกว่าขอเมนูอาหารอร่อยทานหน่อย

ดิฉันจะพาพาคุณผู้ชมนะคะไปทานก๋วยเตี๋ยวจ้า

จะพาไปกินเส้นร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวโอ่งหมูข้น

ร้านนี้ต้องบอกว่าถูกใจคนที่ชอบกินเส้นแน่นอน
เพราะว่าไม่ใช่แค่เส้นที่เหนียวอร่อยนะคะ
แต่ว่าน้ำซุปเขาก็ส่งกลิ่นหอมเตะจมูกมาแต่ไกลเลยนะ
อร่อยเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็ยังมีเมนูมากมายหลากหลายให้เลือกรับประทานด้วยนะคะ
พูดถึงของดีของเด็ดที่นี่นะคะต้องพูดถึงก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเพราะว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับมากมาย
อย่างเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เหนียวนุ่มหมูก็สดอร่อยแถมแน่นชามอีกต่างหากนะคะ
ลูกค้าก็เลยแวะเวียนมาทานไม่ขาดสาย เราไปคุยกับเจ้าของร้านคือร้อยตรีเอกภพภูธาตุเพชร
พี่เขาบอกว่าความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็คือว่าน้ำซุปค่ะ
น้ำซุปที่ต้มอยู่ในโอ่งนี่ไม่ได้ต้มอยู่ในหม้อทั่วไปนะใช้โอ่งเนี่ยเป็นภาชนะ

ถูกต้องเลยคุณเห็นไหมคะมองเข้าไปค่ะส่องไปค่ะสี่โอ่งเลยนะคะคุณ
แบบนั้นค่ะใหญ่เลยนะคะทำให้น้ำซุปเนี่ยออกมาเข้มข้นกลมกล่อม
ส่วนเรื่องของวัตถุดิบต่างที่นำมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะต้องเลือกนะ
สรรเอาที่มีคุณภาพเอาระดับดีที่สุดสดที่สุดสะอาดที่สุด
ผักนี้ก็ต้องคัดมาเป็นอย่างดีรวมแล้วเนี่ยนะคะรวมรวมกันแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้รสชาติอาหารออกมาดีนะคะอิ่มอร่อยที่สำคัญขายเพียงราคาเบา
บาทเท่านั้น โอ้โหอย่างนี้ต้องขอเบิ้ลเลยนะคะ ได้เลยเต็มที่เลยนะคะ
นี่ซูเส้นเหรอคะคุณ เขาบอกว่าคนจีนเขาบอกไงเขาถือกันว่าถ้ากิน
แล้วมันอร่อยเนี่ยถือว่าให้เกียรติเจ้าบ้านให้เกียรติเจ้าภาพ
ลองลิ้มชิมรสแวะเวียนไปได้เลยนะคะเขาเปิดกันทุกวันเลยค่ะร้านนี้ชื่อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งหมูข้นครัวหมูป่า
อยู่ที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมือง
ทีวีมีกลิ่นออกมาจริงเลยนะ
คงจะได้กลิ่นหอมของน้ำซุปนะพี่นิวเนาะ
เตะจมูกกันปาบแน่นอนนะจ๊ะ
แล้วเขาก็ยังมีแบบเมนูหลายอย่างนะ

มาเป็นชามใหญ่ลูกชิ้นพอเหมาะ
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นกำลังดี

สามารถซื้อได้สบายเลยใช่ค่ะ